มาดูเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
คนร้ายขี่รถเก๋งแล้วก็ประกบรถของเขาที่ขับมาค่ะ
ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
ปรากฏว่าพอประกบแล้วเอาปืนยิง
ยิงเข้ามาหกนัดคุณนัทพงศ์ค่ะ
ก็สาหัสเลยค่ะแต่ว่าเขายังฝืนขับรถคันนี้
พาตัวเองไปที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่คือสภาพรถที่ตอนที่ไปถึงที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมดู
คือพลุนอะเพราะว่าโดนไปหกนัดด้วยกันนะคะ
ขับมาจอดที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลราชธานี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยสภาพพรุนไปทั้งคันนะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องรีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะ

รถคันนี้เนี่ยพบรอยกระสุนปืนยังไม่ทราบขนาด
ผู้บาดเจ็บก็คือคนขับรถคันนี้นะคะนายตรีพบภูมิ
อายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชที่พระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทบ้านใหม่รีสอร์ทมหาราชค่ะ
ถูกยิงหลายจุดเลยค่ะปลายคางลำคอต้นแขนด้านขวาและก็ต้นขาขวา
ข้อมูลเบื้องต้นกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
เดินทางกลับมาจากขึ้นศาลที่ธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แล้วคนร้ายที่นั่งอยู่ข้างคนขับก็ลั่นไกยิงเข้ามาที่รถเขาหกนัด

มูลเหตุตำรวจกำลังตรวจสอบสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

นายสุวรรณเที่ยงภูลโภคอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นหัวหน้ารอปภของโรงพยาบาล
บอกว่าผู้บาดเจ็บขับรถมาจอดหน้าโรงพยาบาล

เห็นว่าบาดเจ็บมีเลือดไหลออกมามากเลย
ผู้บาดเจ็บพูดจาถามตอบรู้เรื่องและร้องขอความช่วยเหลือบอกทนไม่ไหวแล้ว
ก็เลยรีบนำตัวคนเจ็บเข้าห้องฉุกเฉินค่ะ
เองแล้วก็ มามา ถึงนี่เลยตอนนั้นเราเราเราตอนเห็นตอนนั้นเขามาจอดตรงนี้เลยปะคะ แล้วเราแบบเห็นเห็นคนเจ็บ ลักษณะเป็นยังไงบ้างอะคะ ค่ะ อืม แต่แต่ ตอนตอนที่เห็นเนี่ยก็คือเขาถามตอบรู้เรื่อง ใช่ใช่ครับเขาไปไม่ไหว เห็น เอ่อโดนยิงเขาเฉียวคาง สี่นัดแล้วก็เฉียวตรงคอแล้วก็ขา ยังตอนนี้นอนในห้องไอซียูอยู่ เมื่อกี้ผมมาเข้าไปในห้อง ตอบเก่งตอบชัดเจนหมดเลยครับ รู้เรื่อง เห็น เลือด เขาบอกว่า ผมไม่ไหวแล้วก็คือรู้เรื่องแต่ว่าตอนตอนที่เขาจอดคือเราเห็นบาดแผลแล้วเขา บอก ไหมเขาบอกไหมว่าเขา